คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเทพบุตรโซโลกันหน่อยละกันค่ะ

จากกรณีที่เรทบ้านตูมวัยรุ่นสิบเจ็ดปี
ถูกแก๊งโจมารุมทำร้ายจนเสียชีวิตคาสนามบอลที่ขอนแก่น
ในคลิปถูกเผยแพร่ออกไปแล้วน้องเขาบอกว่า
ใช่ทีนี้ค่ะพอข่าวนี้มันเป็นข่าวออกไป
ก็มีการไปจับกลุ่มแก๊งโจได้หกคนเขาก็รับสารภาพ
ให้มาทวงหนี้คนที่ติดค้างค่ายาเสพติด
ถ้าเกิดว่าใครไม่จ่ายใครเบี้ยวเนี่ยก็จะรุมทำร้าย
ทีนี้ล่าสุดค่ะคือมีคนให้ข้อมูลมาว่า

คือคนให้ข้อมูลในโลกโซเชียลเยอะบอกไอ้แก๊งนี้
มันไม่ธรรมดาเที่ยวทำร้ายคนอื่นนะครับ
แล้วก็เที่ยวตัดสินคนอื่นด้วยการใช้กำลังแบบนี้หลายครั้ง

เขาบอกว่ามีการขยายสาขาไปถึงประจวบคิริขัน

อยู่เฉยมึงอยู่เฉย มึงเอาไปเท่าไหร่ รองประธานก็ฝากบอกว่าอย่าลองดิเขา รู้เปล่า แล้วมึงว่าเป็นใครเนี่ย ฮะ รู้ไหม ครับ เอามาห้าสิบปี ครับ ครับพี่ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเห็นแล้วรุนแรงเหลือเกิน
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกถ่ายออกมาจากเจ้าพวกนี้แหละ

เนี่ยนะครับ ถ่ายออกมาเพื่อจะเอาลงในโลกโซเชียลแล้วก็นอกจากเป็นการประจานคนที่ติด
นี่แก๊งยาเสพติดแล้วยังเป็นการเหมือนว่าตัดไม้ข่มนาม
ใช่คือเชื่อดไก่ให้ลิงดูอะไรแบบนี้
ให้ลิงดูบอกว่าใครคิดจะเบี้ยวแก๊งเรา

ก็เมื่อกี้ขึ้นข้อความเป็นฮัลโหลอะไรอะไรนะ

สายบิดสายบิดก็คือบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่ยอมจ่ายค่ายาเสพติดนะคะ
ซึ่งเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าประจวบศรีไพรวัน
ระบุว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดแก๊งเทพบุตรโซโลมันทุกเม็ด
อยู่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วมีการเผยแพร่คลิปแบบนี้ค่ะต่อยไม่ยั้งเลย
แล้วก็ให้สารภาพว่าค้างค่ายาเสพติดอยู่กี่บาท

เขาพยายามจะอธิบายก็โดนซ้อมหนักขึ้น
ซึ่งท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับบทลงโทษแต่โดยดีค่ะ

นี่ก็คือคลิปของการซ้อมเรสบ้านตูมนะเมื่อสักครู่นี้นะ
เลสบ้านตูมตายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มันมีคลิปอื่นถูกเผยแพร่ออกมาเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนอกจากคลิปแล้วเขาก็มีการโพสต์ข้อความอื่นด้วย
เหมือนกับจะไม่เกรงกลัวกับกฎหมายเลยนะ
ประกาศรับสมัครคนให้ไปทำร้าย คนที่ติดหนี้ยาเสพติดเงี้ยเออครับครับ
แล้วก็ให้เอาภาพลูกค้าที่ไม่จ่ายค่ายา
มาตั้งค่าหัวในการตามทวงหนี้
รวมถึงผู้ที่ต้องการทำงานผิดกฎหมาย

ส่งคลิปมานะหลักฐานเอาบัตรประชาชน

แล้วคุณตอนเข้าไปดูเนี่ยนะเชื่อไหมมีวัยรุ่นเยอะเลย
ที่ทำตามคือถ่ายคลิปตัวเองแนะนำตัวมา

ส่งบัตรประชาชนเข้าไปคือจะไปสมัคร
เป็นแก๊งทวงหนี้กับเขาเนี่ยนะครับ
ทีนี้พอเห็นเรื่องแบบนี้โพสต์ลงในโลกโซเชียล
คนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส
บอกว่าจริงกลุ่มพวกนี้นะไม่ได้อยู่ที่ภาคอีสานอย่างเดียว
มีอยู่ทั่วประเทศเลยอยากให้ตำรวจตามจับมาให้หน่อย
เพราะว่ามันน่ากลัวเหลือเกินมันเป็นอันตรายต่อสังคมค่ะ
หากคุณผู้ชมจำได้นะแต่ก่อนมีแก๊งยาเสพติดมันทุกเม็ด
ก็ใช้วิธีการในการทวงหนี้คนที่เบี้ยวค่ายาแบบนี้เหมือนกัน
คราวนี้มาแก๊งเทพบุตรโซโลอีกนะครับ
แต่บางคนว่าเป็นแก๊งเดียวกันนี่แหละ
เทพโซโลมันทุกเม็ดนะครับ